ท่านผู้ชมครับช่วงนี้สิ่งที่คนกรุงเทพวิตกกังวลที่สุด
ต้องยอมรับว่าคือเรื่องของฝุ่นควันมลพิษ
มันก็มีปัจจัยหลายอย่างเรื่องของความกดอากาศนะฮะ

เรามีทั้งการก่อสร้างเยอะแยะไปหมดนะครับ
มีโรงงานอุตสาหกรรมโรงงานต่างนะครับ

ฝนก็ไม่มีใช่ไหมทีเนี้ยเราจะป้องกันยังไง
พ่อแม่ผู้ปกครองก็ออกมาเอ๊ะรัฐบาลทำแบบไหนดี
เอายังไงแบบให้เป็นรูปธรรมหน่อยณขณะนี้จะแก้ปัญหายังไง
แก้ช้าไปไหมแล้วอนาคตข้างหน้าจะทำยังไงต้องอยู่โรงเรียนไหม
ลูกหลานไปเรียนอันตรายหรือไม่คำถามมันเยอะไปหมด
รัฐบาลก็ต้องออกมาชี้แจงค่ะ เบื้องต้นก็เป็นลักษณะที่ว่า ถูกต้อง
คือเรื่องของฝุ่นละอองแบบนี้มันมีเป็นประจำทุกปีอยู่แล้ว
ในพื้นที่กรุงเทพแล้วก็เหมือนกับก็ติงนักวิชาการด้วยเหมือนกันนะ
ว่าบางทีอย่ามาพูดให้คนตื่นตนกตกใจอะไรแบบนี้

แต่ทีนี้คนเขาบอกว่าจำได้ครั้งล่าสุดที่เตือนกันเรื่องนี้
คือปลายเดือนธันวาคมปีที่แล้วอืม

คือเตือนมาตั้งนานแล้วแล้วก็เห็นเงียบนิ่ง

วันนี้พลเอกประยุทธ์จันโอชานายรัฐมนตรีนะครับ

วันนี้ไปประชุมคอรมอสัญจรที่ลำปางนะครับ
โดยกล่าวถึงการแก้ปัญหาฝุ่นละอองที่มีปัญหาเป็นมลพิษ

แล้วก็อีกหลายพื้นที่ในประเทศด้วยเนี่ยนะครับ
บอกว่าได้สั่งการให้รองนายรัฐมนตรีไปประชุมหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
หาวิธีการแก้ไขปัญหาให้เหมาะสมและแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืน
พร้อมกับชี้แจงว่าปัญหาฝุ่นละอองที่เป็นมลพิษที่เกิดขึ้น
ไม่ได้มีเฉพาะในประเทศไทยเพียงประเทศเดียวเท่านั้นในขณะนี้
ในส่วนของไทยรัฐบาลก็พยายามแก้ไขปัญหานี้อยู่
พร้อมขอความร่วมมือนักวิชาการด้านสาธารณสุข
ไม่ควรแสดงความคิดเห็นเรื่องฝุ่นละอองที่เกินค่ามาตรฐาน
จนทำให้ประชาชนตื่นตระหนก พลเอกประยุทธ์ยังระบุว่าขณะนี้
ยังไม่ตัดสินใจว่าจะต้องให้หยุดโรงเรียนนะครับ
เพราะว่ายังไม่ได้ถึงขั้นวิกฤตขนาดนั้น
ทางกระทรวงศึกษาธิการจะประเมินสถานการณ์เป็นระยะ
พร้อมยืนยันว่าสถานการณ์ในขณะนี้สถานการณ์ที่เกิดขึ้น
ไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะไทยในต่างประเทศก็เคยเกิดขึ้น
ทุกประเทศพยายามแก้ไขปัญหานี้อยู่
ปัญหาที่เกิดขึ้นต้นเหตุสำคัญมาจากการเผาไหม้ของรถที่ใช้น้ำมันดีเซล
ซึ่งเรื่องดังกล่าวทางกรทมและกระทรวงคมนาคม
จะต้องไปหามาตรการแก้ไขปัญหาและเข้มงวดกวดขันกับรถที่มีควันดำ
ด้วยวิธีการที่เหมาะสมและให้กระทบกับด้านเศรษฐกิจให้น้อยที่สุด
เราต้องวันนี้ก็ได้สั่งการให้รองรัฐมนตรีได้ไปประชุมหามาตรการที่เหมาะ
อะไรจากอะไร การเผาไหม้ของรถยนต์ แล้วบ้านเมืองของเราเป็นการ
เราติดขัดทั้งมากวันนี้เราต้องแก้ปัญหานี้ไปก่อนถึงผมสั่งการไปแล้ว

วันนี้ก็จะสั่งการทั้งกรุงเทพมหานครกระทรวงคมนาคม
โดยเฉพาะยิ่งการใช้ยานพาหนะที่ใช้เครื่องยนต์ดีเซลนะดีเซล

วันนี้ก็ได้ให้รถทั้งหมดปรับใช้ในเรื่องของน้ำมันบียี่สิบไปแล้ว
ซึ่งจะลดฝุ่นละอองขนาดเล็กนี้ลงไปมากพอสมควรนะครับ
ซึ่งในช่วงบ่ายที่ผ่านมานะคะนาวากาศเอกกฤษดา
ศาสตรวาหารองผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการแพทย์ทหารอากาศ
กรมแพทย์ทหารอากาศพร้อมทีมแพทย์และเจ้าหน้าที่กอทม.
ก็ลงพื้นที่ไปเพื่อแจกหน้ากากอนามัยให้กับประชาชนค่ะ
ที่บริเวณสถานีรถไฟฟ้าจตุจักร
ซึ่งก็ย้ำว่าประชาชนที่อยู่ในกรุงเทพและปริมณฑล
อย่าตื่นตกใจ ถ้าต้องเผชิญกับปัญหาค่าฝุ่นละอองเกินค่ามาตรฐานในช่วงนี้
เป็นภาวะที่เกิดขึ้นเป็นประจำทุกปีในช่วงอากาศเปลี่ยน
ไม่มีลมการจราจรติดสะสมการก่อสร้างเป็นจำนวนมาก
ก็เลยทำให้ค่าฝุ่นละอองสะสมเป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้น
แต่มันจะเกิดขึ้นในระยะสั้นเดี๋ยวก็จะดีขึ้น
ถ้าเราร่างกายแข็งแรงสัมผัสฝุ่นเหล่านี้แค่ชั่วคราว
ก็จะไม่เกิดผลเสียในระยะยาว
แต่จะมีกลุ่มเสี่ยงก็คือผู้สูงอายุหญิงตั้งคันเด็กเล็ก
คนที่เป็นโรคภูมิแพ้ก็ควรหลีกเลี่ยงไม่ไปสัมผัสกับฝุ่นเหล่านี้โดยตรง
ถ้าจำเป็นต้องไปในพื้นที่เสี่ยงก็ให้ใช้หน้ากากอนามัยปิดจมูก
เพราะว่ามีประสิทธิภาพในการกรองกลิ่นไอระเหยควันพิษ
กรองฝุ่นละอองและอนุภาคขนาดเล็กเฉลี่ย ศูนย์จุดหนึ่ง ไมครอนได้ถึงร้อยละเก้าสิบเก้า เช่นกัน
แต่ว่าให้ใช้งานครั้งเดียวนะคะใช้ครั้งเดียวแล้วทิ้งเลย
แล้วก็ให้สังเกตร่างกายตัวเราเองว่าระคายเคืองไหมแสบตาม
ไหมผิดปกติอะไรไหมถ้ามีอะไรผิดปกติให้รีบพบแพทย์ทันทีเพื่อตรวจดูอาการนะคะ
แบบคาร์บอนก็จะเป็นสีเนี่ยฮะสีเทาเทา แบบที่พี่ทหารข้างหลังท่านใส่อะ เทาดำดำใช่ค่ะ
แต่ถ้าเป็นแบบให้ดูอยู่เนี่ยธรรมดาเขาบอกว่าให้ใช้กระดาษทิชชู่ซ้อนไปสองชั้น
ก็จะช่วยได้ ถ้าหาไม่ได้ใช่ไหมครับ
พลอากาศเอกชัยพฤกษ์ดิษยสรินผู้บัญชาการฐานอากาศก็มีความห่วงใยนะครับ
ในพื้นที่กรุงเทพนะฮะโดยเฉพาะเขตจตุจักรนะครับ
พร้อมกับจัดชุดแพทย์พยาบาลจากศูนย์ปฏิบัติการแพทย์ทหารอากาศ
กรมแพทย์ทหารอากาศออกให้คำแนะนำเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยนะครับ
หน้ากากอนามัยไปแจกจ่ายด้วยนะครับ
วันนี้เมื่อเช้าก็มีฝนตกนะอันนี้เป็นฝนจริงทางกรมฝนหลวงท่านบอกแล้ว
เพราะว่าฝนหลวงเนี่ยขึ้นบินเมื่อตอนสิบโมงกับบ่ายสองครึ่ง
ฝนเย็นเนี่ยที่กรุงเทพเนี่ยอันนี้คือฝนเทียม
ก็ถือว่าได้พอสมควรนะครับในการช่วยบรรเทาเบาบางนะครับ
นายอาริสศรีทองผู้อำนวยการเขตจตุจักรระบุถึงสาเหตุที่เขตจตุจักรมีค่าฝุ่นละอองสูงที่สุดเลยในทุกเขตในกรุงเทพ
เนื่องจากมีการก่อสร้างจำนวนมากนะรถไฟฟ้านี่ก็สร้างอยู่เยอะการจราจรก็หนาแน่น
จุดเสี่ยงที่สุดก็คือพื้นที่บริเวณหน้ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน
คือรถไฟฟ้าก่อสร้างขนาดทั้งเส้นวิภาวดีกับผนโยธินนะครับ
ซึ่งทางกรทมวันนี้ก็ได้มาช่วยล้างถนน แล้วก็กำลังบูรณาการร่วมกันในการแก้ปัญหาทุกทาง
ทั้งทำฝนเทียมฉีดน้ำชะล้างฝุ่นละออง ล้างถนน ก่อสร้างก่อสร้างอะไรที่ใหญ่ๆ
ตอนนี้เขาสั่งให้หยุดก่อนให้ฝุ่นอะไรดีขึ้นก่อนเดี๋ยวค่อยมาทำกันใหม่